โดยเฉพาะเวลาเข้าห้องน้ำคุณเข้าห้องน้ำ
มองบนมองล่างให้เรียบร้อย มองหมดเลย
มองให้ดีนะแต่อย่าไปมองคนข้างห้อง

เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษสนุโลกนี่นะคะ
ผู้เสียหายเขาเข้าห้องน้ำไป

ก็ในขณะที่ทำธุระส่วนตัวอยู่กับเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
โทรศัพท์มือถือมามาถ่ายเขาทำธุระอยู่
เขาตั้งสติและใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองถ่ายคืนกลับไปเลย
หลังจากนั้นก็ออกมาต่อว่ามาเจรจากันที่หน้าห้องน้ำ
ผู้ชายคนนั้นยอมลบคลิปนะส่วนเหตุการณ์เป็นแบบไหน
และคลิปที่เขาถ่ายได้เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
คุณนี่คุณทำอย่างนี้ได้ไงเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา จริงๆครับ
ไป ไม่ไม่ไม่ คุณเปิดครับ คุณเปิดครับ มาผมคุณเปิดโทรศัพท์คุณขึ้นพี่ครับ ฟังพี่เปิดโทรศัพท์พี่ขึ้นมาครับ อ่าผมลบให้ดู ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลย อย่าลงนะครับ ขอโทษทีครับ

ไปแกลเลอรี่ ผมเพิ่งเคยเจอนะนะอย่างเงี้ยครั้งแรกในชีวิต คืออย่างนี้คุณทำอย่าง แกลเลอรี่ ขอโทษนะครับ

คุณช่วยลบได้ไหมครับ ไม่ไม่ไม่พี่ ถ้าพี่ผมอะผมก่อน ผมคุยกันก่อน ถ้าก่อนที่พี่แอบดูคนเข้าห้องน้ำพี่เป็นผู้ชายเหมือนกัน

เปล่า พี่เป็นเกย์หรือเปล่า เฮ้ย ฟัง มึงฟัง เฮ้ย มึงเป็นเกย์ไหมเนี่ย ขอโทษครับ ใช่ไหมแอบดูผม ผมเข้าห้องน้ำมาพี่ ผมขี้อยู่อะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนกูคุยด้วยดี จะให้ผมทำยังไง
ผมคุยได้ดีผมบอกให้เอาที่คุณถ่ายออกมาลบ
ลบหมดแล้วจริง คุณเข้าไปที่ reset reset เครื่องเดี๋ยวนี้ อ่างั้น อ่าให้ให้ให้โทรศัพท์เลย
งั้นเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมดูผมจะไม่โดนตัวคุณ ทำบ่อยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ทำบ่อยไหม เอาไม่เคยแล้วมึงมาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่เคยเลยครับ นึกว่าเพื่อนตอนแรกจะแกล้งเพื่อนนะครับ เพื่อนไอ้กูอยู่กูเพิ่งจะเข้ามาเมื่อกี้ ก็นึกว่าเพื่อน คือคลิปนี้
ยาวทั้งหมดในประมาณ ห้า นาทีด้วยกันคือเริ่ม
ตั้งแต่เห็นผู้ชายเนี่ยยื่นโทรศัพท์มือถือเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็มาถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้
ส่วนที่คัดมาให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว
เป็นช่วงที่ขอโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมจะลบนะคะ
คือผู้ชายคนที่เขาขอโทรศัพท์อีกคนนึงเอามาลบ
เพราะว่าเขารู้แล้วว่าตัวเองถูกแอบถ่าย
และตัวเขาเองก็คว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายวีดีโอทั้งหมดไว้เช่นเดียวกัน
เป็นช่วงเวลาที่มีการต่อว่ากันและขอโทรศัพท์มือถือมาลบคลิปที่ถ่ายออกไป
แต่จากคลิปที่เห็นเขาก็กระมิดกระเมียนนะ
ไม่อยากจะให้เขาก็เลยบอกว่าเอามานี่เดี๋ยวผมลบเอง
สรุปสุดท้ายแล้วเขาก็แอบเข้าไปในห้องน้ำแบบนี้
ทีมข่าวของเราตามหานุ่มผู้เสียหายแล้วก็ไปเจอ
ซึ่งเขาก็เปิดใจกับเราแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทันที
ที่รู้ว่าตัวเองถูกถ่ายคลิปให้ฟังด้วยนะคะ
ฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ ผมก็เดินเข้าน้ำปกติครับ พอไม่ถึงหนึ่งนาทีพอถอดกางเกงหรือ

ของผมอะครับ ก็คือนั่งกดโทรศัพท์แล้วไม่ถึงหนึ่งไม่ไม่สักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีครับ ก็มี คนเข้ามาห้อง
ข้างๆแล้วก็ปิดประตู แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ พอ ผมก็เล่นเล่นเกมเพราะว่าผมระหว่างที่ผม อือฮึ
เดินเข้าห้องน้ำมาผมเล่นเกมอยู่ผมก็นั่งเล่นเกมครับนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์

เขาก็ผมก็เลยลองค้นโทรศัพท์เขาดูคือ

มันมีเป็นคลิปวีดีโอผมไม่ทราบวีดีโอคลิปวีดีโออะไรมั่ง

ผมก็เลยกลัวว่ามันเป็นคลิปของจากที่อื่นที่เขาถ่ายมาบ้างแล้วหรือเปล่า
ผมไม่ทราบอันนี้ ผมก็เลยทำการ reset โทรศัพท์เขาเลย
ผมกด reset โทรศัพท์ก่อนคืนโทรศัพท์เขาไป

จากของตัวเองแล้วเขาบอกว่าอาจจะมีของคนอื่นด้วย

นอกจากนี้คนผู้ที่เป็นเสียหายผู้เสียหายนี่นะคะ
เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ปฏิเสธนะว่าไม่ได้เป็นเกย์
แต่เขาสังเกตบอกเป็นผู้ชายที่ดูเรียบร้อย
และที่ผ่านมาเขาก็เคยได้ยินข่าวเหมือนกัน
ใครที่ไปใช้บริการห้องน้ำห้างที่พิศนุโลกที่นี่
เคยถูกถ่ายคลิปมาแล้วเขาเคยได้ยินข่าวมาประมาณสามครั้งแล้ว
ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้แล้ว
มีการลบคลิปวิดีโอทั้งหมด
ผู้ชายคนนี้ก็ขอโทษและแถมร้องไห้ด้วยนะ
ขอร้องไม่ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความ

แบบนี้กับคนอื่นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ถ้ารู้ข่าวนะผมจะจับตัวส่งตำรวจเลย
อืม นะฮะ อืม เอา ไม่เคยแล้วมึงมาทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย

ห้องน้ำก็ต้องระวังทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ